คุณผู้ชมมาต่อกันที่เรื่องน่ายินดีกันบ้างดีกว่านะคะ

หลายคนคงเห็นภาพและตอนนี้ต้องเรียกว่าพระแพทเนาะนะคะแพท
ภาวะแพทย์นั่นเองคุณผู้ชมค่ะก็ได้เข้าพิธีบวชเพื่อทดแทนคุณพ่อคุณแม่

โดยพิธีต่างถูกจัดขึ้นสองวันตั้งแต่เมื่อวานนี้
พี่แพทย์เนี่ยได้เข้าพิธีปลงผมนาคแล้วก็ขอคำมาคุณพ่อคุณแม่
ท่ามกำลังบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลื้มปิติค่ะ
แล้วก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
เจ้าตัวค่ะก็เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารค่ะ
แต่เนื่องด้วยสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า เนี่ยที่ระบาดอยู่ในขณะนี้
จึงขอจัดพิธีบวชแบบเรียบง่าย
มีเพียงคนในครอบครัวแล้วก็ผู้ใหญ่ที่นับถือค่ะ
ที่มาร่วมงานแต่แค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะคะ
พี่แพทย์ค่ะเปิดใจก่อนเข้าพิธีว่ายังไง

แต่เขามีความสุขแน่ๆเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่เฝ้ารอมาตลอดเวลา
ชะตาชีวิตมันก็วนเวียนมาจนถึงตอนนี้
ได้บวชในตอนวัยสี่สิบเอ็ดกว่า
อย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกชาย
ได้ทำให้คุณพ่อคุณแม่เป็นการหาความรู้ในทางธรรม
ซึ่งจะนำมาประยุกต์ใช้ในทางโลกได้
พี่แพทย์ค่ะได้ฉายาทางธรรมว่ากิติยโสค่ะ
แปลว่าผู้มีเกียรติยศน่ายกย่อง
แพทย์นะคะมีกำหนดศึกษาพระธรรมเป็นระยะเวลา สิบห้า วัน
บันเทิงไทยรัฐค่ะก็ต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะพี่แพทย์
ถือว่าเป็นเรื่องราวดีนะคะที่ทำให้แฟนคลับนะคะ
หรือว่าคนที่ชื่นชอบพี่แพทย์เนี่ยก็ยิ้มได้แล้วกันนะคะ